คุณผู้ชมคะสัปดาห์นี้ค่ะบันเทิงไทยรัฐเล่นใหญ่จัดให้เต็มๆเลยนะคะ
สำหรับผู้ชายคนนี้ความดำสนิททางดนตรีคุณฮิวโก้
แต่ตัวจริงเขาไม่ดำสนิทเลยนะแถมยังเป็นไอดอลของหนุ่มหลายคนเลยด้วย
ใจเขาดีด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า
การกลับมาครั้งนี้จะมีความพิเศษขนาดไหน
หนึ่งอย่างคือมันเป็นอัลบั้มเป็นภาษาไทย
นี่เขาเรียกว่าภาษาแม่ด้วย
ฮิวโก้เขาจะออกอัลบั้มมาเป็นภาษาอังกฤษเป็นแนวสากลมากกว่า

ทั้งทั้งที่เธอนั้นดีกว่า
อัลบั้มดำสนิทนี่เหมือนเป็น เป็นจดหมายถึงพวกเขา
เพื่อเพื่อที่จะบ่งบอกความรู้สึกลึกๆที่ผมมีต่อ ต่อชีวิตหรืออะไรก็ตาม
แน่นอนทุกอัลบั้มทุกอย่างที่ผมทำ
ผมก็มองเป็นมองเป็นการนำเสนอ
แต่พอมันเป็นเรื่องเนื้อหาเนี่ย
แล้วโดยเฉพาะเรื่องการทำภาษาไทย
มันก็เป็นการ ยอมรับความสำคัญของของแฟนเพลงชาวไทยที่ยัง
ที่ยังเป็นเป็นกลุ่มหลักของผมที่ไม่ว่าผมอยู่ที่ไหนในโลกเนี่ย
ก็จะรู้สึกถึงกำลังใจของตรงนี้
คือการแต่งเพลงก็ไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องง่าย
เลยบางทีเราก็ต้องรับ ว่ามันถ้ามันออกมาอย่างนั้น
เราก็ต้องรับเพราะว่านั่นคือสิ่งที่เรากำลังคิดอยู่
เพราะบางทีผมก็กลัวว่าคนจะไม่เข้าใจผมก็จะปรึกษาพี่เบียร์ที่ค่ายตลอดว่า

เพราะว่าผมรู้ว่าพี่ฟองเบียร์เป็นคนที่มีสัญชาติยานทางการตลาด
แล้วก็ทางวงการเพลงไทยค่อนข้างสูงว่าอะไรมันอะไรมันสื่อสารรู้เรื่องอะไรไม่รู้เรื่อง
เพราะผมก็ยอมรับว่าผม ผมก็ ไม่ค่อยปกติในในในเรื่องในเรื่องมุมมอง
แล้วแล้วแล้วงานนี้ทั้งดำสนิททั้งภาษาแม่เนี่ย ผมไม่ได้กะทำเป็นงานเข้าใจยาก
ผมอยากให้เป็นงานที่น่าไปและดูไม่เหนื่อย

คาดหวังว่าว่าว่าคนจะมานั่งให้ให้เต็มปริมาณที่มี
ที่มีให้อะครับและแน่นอน

หวังว่าเข้าใจง่ายขึ้น
ผมไม่ได้ต้องการที่จะทำอะไรที่

ผมยิงสูงมาตลอด

ผมไม่น่าจะเคยจัดคอนเสิร์ตที่ที่
ใหญ่ขนาดนี้มาก่อนและยาวขนาดนี้

เล่นเพลงจากทุกชุด

ไม่เคยเกิดขึ้นแล้วไม่รู้จะเกิดขึ้นอีกหรือเปล่า

ออกแนวดักทะมึนทะมึนนะ
แต่ว่าก็เป็นอีกหนึ่งด้านของดนตรีแล้วกันนะคะ
ที่คุณฮิวโก้พยายามจะสื่อมาให้เราได้ชมกันนะคะ
ใช่แล้วค่ะจริงแล้วเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่

หลายครั้งที่เราได้รับฟังเพลงในแนวสไตล์ของพี่ฮิวโก้เนี่ย
เรามักจะได้มุมมองแนวคิดที่มันแปลกใหม่ที่มันสอนใจมากยิ่งขึ้น

ยังไงเดี๋ยวรอติดตามกันอีกทีนึงนะคะ
สำหรับซิงเกิ้ลใหม่ล่าสุดของพี่ฮิวโก้นะคะ